ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่เมนเผาศพที่วัดเทพสุริน
เขตป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพค่ะคือเราก็ไม่ค่อยได้เห็นข่าวแบบนี้นะฮะ
จริง ค่ะ ไฟไหม้เมนเผาศพ นะฮะคือวันนี้เผามาสามศพแล้วเขาเป็นเมนใหญ่
มีเตาเผาสองเตาข้างในเผามาสามศพเมื่อเย็นเผาต่ออีกสองศพ
โอ้โหอยู่ดีดีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาฮะเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันดับเพลิงนะครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
พอเพลิงสงบในเตาเผายังมีศพค้างอยู่อีกสองศพ ก็ยังเผาไม่เสร็จ
ระหว่างเผาอยู่ไฟไหม้ซะก่อนนะฮะนี่ฮะก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นไหมความร้อนอะ
คือปล่องเนี่ยเป็นรอยร้าวแตกเลยนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าความร้อนจากการเผาศพวันนี้
ที่ล่าสุดตอนเย็นที่เผาสองศพก่อนหน้านี้เผาไปสามเนี่ยนะ
คือทำให้ความร้อนเนี่ยมันลุกลามออกมานอกเตาเผาแล้วไปถึงท่อแก๊สกับท่อน้ำมัน
โห ทีมข่าวได้คุยกับสัปเหร่อของทางวัดเทพศิรินนะคะนายสมควรจิตชวีอายุสี่สิบ
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุทางวัดก็เริ่มเผาศพตั้งแต่บ่ายโมง
ช่วงเวลาเกิดเหตุเผาศพสองศพพร้อมกันในเตาแล้วความร้อนเยอะอะค่ะ
เผาไปแล้วสามแล้วก็เผาอีกสองแล้วมันความร้อนสะสมคุณผู้ชม
ทำให้ท่อน้ำมันกับท่อแก๊สละลาย ท่อละลายไฟก็เลยไหม้แล้วก็ลุกลามจากข้างในออกมาข้างนอกเตาเผา อืม

เผาไปแล้วสามศพ เผาไปแล้วสองศพ อืมก็คือว่าวันนี้ใช้งานเขาหนักมาก ใช่
พอดับไฟได้นะคะเจ้าหน้าที่วัดก็ต้องทำความสะอาด

ส่วนศพที่ยังค้างอยู่อะค่ะก็ต้องชาปนกิจต่อให้เสร็จ
เผาต่อให้เสร็จ ถูกต้อง ใช่ก็ต้องเอาให้เสร็จนะ
ไม่งั้นญาติญาติเขาก็ไม่สบายใจอะใช่อ่าอ่า